วัดแรกที่สร้างขึ้นเพื่อสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์ในสมัยรัชกาลที่สี่คือวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร
รัชกาลที่สี่ได้ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินแห่งนี้ด้วยเหตุที่จะสร้างวัดขึ้นใหม่เพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีที่ต้องมีวัดสำคัญภายในเขตราชธานี
อีกทั้งยังเป็นประโยชน์และเพื่อความสะดวกกับเจ้านายฝ่ายหน้าฝ่ายในได้บำเพ็ญกุศลกับวัดฝ่ายธรรมยุทธ์ซึ่งใกล้กับพระบรมมหาราชวัง
สิ่งสำคัญที่ถ่ายทอดเรื่องราวทางวัฒนธรรมปรากฏอยู่ภายในพระวิหารหลวงตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวของพระราชพิธีสิบสองเดือนไว้อย่างครบถ้วน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน